คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ความสูญเสียของคนในวงการบันเทิงนะคะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
ที่ได้สูญเสียคุณแม่อย่างกระทันหันด้วยโรคหัวใจขาดเลือดนะคะ
โดยเช้าวันนี้พี่ฝนเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานี
เพื่อไปเตรียมงานศพให้กับคุณแม่
และตั้งใจที่จะทำหน้าที่ในการแต่งหน้าศพให้กับคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายด้วยตัวเองนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดอุดรธานีรายงานว่า
พี่ฝนนำเครื่องสำอางที่เตรียมมาแต่งหน้าให้กับแม่ทองเลื่อน
ลิปสีชมพูปัดแก้มสีชมพูและซับหน้า
ซึ่งตลอดเวลาที่แต่งหน้าพี่ฝนจะบอกกับคุณแม่เป็นภาษาอีสานค่ะว่า
ปากชมพูแก้มแดงอ่องตองเลยสวยแท้งามแท้สวยเหมือนนางฟ้าเลย
เมื่อแต่งหน้าให้แม่เสร็จก็จะเรียกญาติพี่น้องมาดูด้วยนะคะ
พี่ฝนบอกว่าคุณแม่เป็นคนอารมณ์ดีแม้กระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต
ตนเองจะเข้มแข็งแล้วก็เป็นเสาหลักให้กับน้องแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ

อย่าอย่าฉีดฟอร์มาลีนให้แม่เด้อ เผื่อแม่ฟื้นแม่จะได้เข้าร่างได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบคิดไปเองเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าแม่เป็นอะไร
ขึ้นมานะเผาแล้วเก็บกระดูกแล้วห้ามมันลอยออก
คารนะ แม่ว่ายน้ำไม่เป็น สิ่งที่
แล้วผมก็จะบอกแม่ว่าผมจะเข้มแข็งแล้วก็จะส่งแม่ขึ้นสวรรค์ด้วยรอยยิ้ม
โดยครอบครัวจะทำพิธีสวดอภิธรรมศพคุณแม่ทองเลื่อนศรีสุนทรที่ศาลเอกอุดรระหว่างวันที่สองถึงสี่สิงหาคมนี้นะคะ
และจะทำพิธีชาปนกิจในวันที่ ห้า สิงหาคมที่วัดโพธิวรารามจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คุณผู้ชมคะไปติดตามอีกหนึ่งความสูญเสียค่ะนั่นก็คือครอบครัวรากแก่นนะคะ
คุณโทนี่และคุณแคนดี้ได้สูญเสียคุณพ่อเทพบุตรวิมลชัยเริกวัย เจ็ดสิบหก ปีด้วยโรคมะเร็งตับไปเมื่อวานนี้
วันนี้ทางครอบครัวได้ทำพิธีรดน้ำศพที่วัดธาตุทองซึ่งจัดขึ้นเป็นการภายใน
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะครอบครัวยังเสียใจมากกับการจากไปของคุณพ่อ
และยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าเมื่อทราบข่าวว่าคุณพ่อได้เสียชีวิต
ก็รีบไปที่โรงพยาบาลทันทีนะคะ
ซึ่งตอนนี้เองทางครอบครัวทางคุณโทนี่เองก็ยังไม่พร้อม
ที่จะให้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
แต่เดี๋ยวพอทางนั้นพร้อมแล้วเมื่อไหร่

ใช่ค่ะก็ต้องแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ